ดูให้หมดให้ครบทุกข่าว ส่วนกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โค วิด เหมือนเดิมวันนี้ร้านอะไรดี ค่ะ สู้โค วิด วันนี้บอกเลยจะพาไปร้านหมูที่ไม่หมูนะคะคุณผู้ชม ไปดูกันเรื่องหมูหมูที่มันไม่หมูนี่คืออะไรนะ คะ วันนี้แนะนำเป็นเมนูนี้เลย เมนูหมูจากร้านเรื่องหมูหมูค่ะ คือเมื่อก่อนเขาขายซาลาเปาขนเออ มจีบโฮมเมดคุณ และตอนนี้เขาก็เปลี่ยนมาเป็นเมนูหมูหมู อ่า

กาศสะอาดปลอดภัยเก็บในช่องแข็งได้นานและสามก็คือซาลาเปาหมูอ้วน
นี่ก็น่ากินเพราะว่าเป็นสาระเป๋าโฮมเมดนะคะถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นตัวแป้งสาระเป๋าเนี่ยใช้ยีสต์สด
สามารถสั่งได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอ

อยากจะสั่งมาทานรวมถึงคุณผู้ชมที่อยากให้เรา
ไทยรัฐทีวีช่วยโปรโมทร้านของคุณ

ไทยรัฐทีวี